มีน้องคนหนึ่งฮะอายุสิบเก้าปีน้องบุญฤทธิ์เนี่ย
แกเครียดก็ เช่าห้องอยู่คนเดียวมาสามเดือนแล้วพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต อา

วันนอนไม่ค่อยหลับนะต้องกินยานอนหลับบ้าง

จนวันหนึ่งเครียดจัดสะสมมาก
อารวาสแล้วพังข้าวพังของ
ห้องข้างต้องมาต้องมาเตือนแล้วนะ

จังหวะที่น้องบุญฤทธิ์เนี่ยเจอตำรวจอะ

มาลงมาคุย

ตาก
เป็นไงเป็นไง เป็นไงบอกตำรวจนะ หนูไม่อยากอยู่แล้วครับพี่ เออไม่อยากอยู่เป็นไร

บอกตำรวจสิเราอยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวอ๋อแล้วมีอะไรให้ตำรวจช่วยไหม ไม่ครับผมไม่รู้

โอ้เนี่ยได้ระบายความในใจกับพี่ตำรวจเลย
แต่ยังไม่รู้เลยว่าพี่ตำรวจเขาจะช่วยยังไงได้บ้าง
คือน้องบุญฤทธิ์อายุสิบเก้าปีแล้วตอนแรกนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค

เออร้องไห้เลยพี่ตำรวจก็ปลอบไปฮะ

พื้นที่หมู่ห้าที่อำเภอเมืองตราดครับ

ทุกอย่างในใจมันระบายออกมาพร้อมกับน้ำตาเลย

แล้วก็เนี่ยอยู่ห้องเช่าห้องนี้มาคนเดียวนะ

ที่ผ่านมาพยายามกินยาให้หลับมาตลอดครับ

ก็เลยพังข้าวพังของตั้งแต่เช้านะ
ตกเย็นประมาณสักสี่โมงเย็น
กำลังจะขี่รถออกไปซื้อยามากินครับ

ตำรวจมาเจอซะก่อนนี่ในห้องเขาโอ้โหมีอะไรบ้างเลย
มีคอมพิวเตอร์มีโต๊ะเก้าอี้เสียหายไป

มีอุปกรณ์การเสพครบเลยครับ
พอตำรวจพูดคุยเกลี้ยกล่อม

น้องน้องสงบแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ตามญาติมารับกลับบ้านไปก็แล้วกัน

เขามีปัญหากับที่บ้านด้วยนี่สิฮะ

หรือว่าเพื่อนสนิทดูแลหน่อยนะ ครับ